เราติดตามข่าวกีฬาในช่วงค่ำได้ใหม่สวัสดีครับ
จากอเมริกาปะทะซิลแวงโพธาจากฝรั่งเศส เป็นรุ่นไลท์เฮฟวีเวทนะครับ โอ้โหต่อยทิ้งทั้งตัวเลย กระโดดต่อยครับเลยโดนรวบขาสวน เข้าไป ไม่ ไม่โดนนะครับง้างมาไกลมาก
ถูกเก็บขาทั้งสองข้างเข้าด้วยกันแล้วฮะตอนนี้

คเนี่ยรู้ว่าซิแวงเนี่ย พอกอดแล้วทำอะไรไม่ได้
ศึกเจ้าแห่งการกอดนะฮะอันนี้
คือกลับไปนี่ไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวทั้งคู่
เจคบัตเลอร์ครับ
ชนะไปสบายๆนะครับเจคบัตเลอร์